ท่านผู้ชมครับไปดูเรื่องราวของลูกหนี้กับเจ้าหนี้หน่อย
คือเจ้าหนี้เนี่ยเขาไปทวงหนี้ลูกหนี้เป็นคุณป้าคนหนึ่งอายุห้าสิบกว่า
เจ้าหนี้เป็นคนตาบอด ทีนี้ป้าแกไม่พอใจ
แกบอกมายืนด่าตะโกนโวยวายอะไรอยู่หน้าบ้านแกเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ ตรงกลางนี้ค่ะหนูเป็น พยาน หนูน่ะยังอย่านะ เนี่ย กลางอะไรก่อนแล้วเธอมาทีหลังปออย่า แล้วกูว่ามึงไหม แล้วกูว่าอะไรมึงอะ กูก็ฟาดสิกูก็บอกมึงกลับบ้านเอง
ตาบอดอย่างนั้นอย่างนี้อะ เอา เอามึงยิ่งด่ากูเลย
เขาบอกเขาถูกเอาสายยางเนี่ยฟาดแล้วก็เอาน้ำฉีดน้ำใส่หน้าด้วย
ก็เลยแจ้งตำรวจให้มาเจรจากลายเกลี่ยแต่ว่านี่ฮะ
คือทางคุณป้าเจ้าของบ้านแกก็นี่เอะอะโวยวาย ก็ขึ้นล่ะ
ขึ้นแล้วอะ เห็นไหมตำรวจ ของสายตำรวจสายตรวจตำบลพิชัยนะครับ
อำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะครับที่มาระงับเหตุตรงนี้นะครับ
นี่ยืนขั้นกลางเลยนะ ใช่หลังจากได้รับแจ้งเหตุเรื่องการทำร้ายร่างกายนะ
ค่ะ ที่ทำร้ายร่างกายกันแล้วก็แจ้งเหตุกันนะครับ
เป็นหมู่บ้านเอื้ออาทรนะครับที่ตะบนพิชัยที่จังหวัดลำปาง
ฝั่งผู้เสียหายที่บอกว่าถูกทำร้ายร่างกายและแจ้งตำรวจเนี่ย
สุทธิธร อายุสามสิบสองปีเขาพิการทางสายตา
นี่ฮะเขาบอกว่าถูกเพื่อนบ้านซึ่งเป็นคุณป้าอายุห้าสิบห้าปี
ใช้สายยางฉีดน้ำเนี่ยฉีดน้ำใส่หน้า แล้วเอาสายยางมาฟาดเขาที่แขนซ้ายนี่
จนได้รับบาดเจ็บ ก็เลยแจ้งตำรวจให้มาดำเนินคดี
ตำรวจมาถึงเขาก็ยังไม่มีใครยอมใครนะฮะสองฝั่งนี้
ก็ยังวิวาทะกันอย่างต่อเนื่องนะเปิดศึกด่ากันตามคลิปเลย
สุดท้ายนะฮะเดี๋ยวลองฟังหน่อยนะครับว่าเออ
แต่ละฝั่งเขาว่ายังไง ทางสุทธิธรที่บอกว่าตัวเองเป็นเจ้าหนี้นะครับ
บอกว่ามาทวงเงินคู่กรณีที่ติดหนี้เอาไว้หลายปีก่อนแล้วนะ
ที่ติดหนี้เอาไว้ ยอดตอนแรกเนี่ยแปดพันบาท
ก็ทยอยจ่ายมาเรื่อยแต่ยังเหลืออีกพันเจ็ด
ก็ไปยืนทวงหนี้ที่หน้าบ้านเขาทำให้ป้าคู่กรณีไม่พอใจ
ออกมาด่าทอเลยเกิดการโต้เถียงกันเกิดขึ้น
ทางฝั่งของสุธิธรเนี่ยเขาบอกว่าเขาถูกเหยียดหยามด้วยนะ
หาว่าเป็นคนพิการตาบอดเอาน้ำฉีดใส่แล้วเอาสายยางฟาดใส่แขน
เป็นเงินเบี้ยผู้พิการที่ผมเบิกออกมาเพื่อใช้จ่ายแล้ว
ตอนนั้นเขามายืมเงินผมก็ให้เขาไปครับเอาน้ำฉีดไล่ผมแล้วก็
เขาฉีดเข้าตาเข้าจมูกเข้าปากอย่างเงี้ยครับแล้วก็เสร็จแล้วช่วงจังหวะนั้น
เขาเอาสายยางมาฟาดแขนผมเนี่ยครับ มันรู้สึกชาๆอย่างเงี้ยไม่รู้
บอกมึงไอ้ไปไหนก็มีแต่คนจูงมึงไอ้ตาบอดมึงพิการยังไม่พอมึง
มาด่าคนอื่นหาเรื่องคนอื่นหน้าบ้านด้วยอะไรอย่างเงี้ย อ้าวนี่ทางฝั่งที่สุทธิธรเขาบอก
ว่าเป็นอย่างนี้นะฮะขณะเดียวกันนะครับอีกฝั่งหนึ่งนะเอาลองฟังหน่อยนะครับ
คือทางฝั่งของคุณป้าเจ้าของบ้านหลังนี้ บอกว่าเอาเดี๋ยวดูคลิปของป้าก่อน
นี่เอามาให้ตำรวจดูเหมือนกัน บอกว่าไม่ได้หาเรื่องก่อนนะนี่คลิปนี้เห็นไหม
สุทธิธรเนี่ยมาหาเรื่องเธอก่อน มีคนมาห้ามกันสองสามคนก็ยังไม่ยอมกลับ
ยังมายืนด่าเธอหน้าบ้านเธอก็เลยของขึ้น เลยเอาน้ำฉีดใส่ ค่ะ
อันนี้เรื่องหนึ่งนะฮะขณะเดียวกันเรื่องหนี้สินเนี่ย
ป้าแกบอกแกไม่ใช่ลูกหนี้ของสุธิธรนะ ไม่ใช่ลูกหนี้โดยตรง
นี่แกบอกว่าตอนแรกเนี่ยไปยืมเงินกับคนคนหนึ่ง
แต่คนคนนั้นเจ้าหนี้ของแกติดหนี้สุทธิธรอยู่
เลยโอนกันมา เขาเลยโอนเธอเนี่ยโอนป้าเนี่ย
ให้มาเป็นหนี้สุทธิธรแทน ก็ตั้งแต่แปดพันอะ
จนเหลืออีกพันเจ็ดซึ่งป้าแกบอกก็แกยังไม่มี
จะให้ทำยังไง ยืนยันว่าป้าไม่ไม่หนีหรอก
บ้านก็อยู่ตรงนี้ เอาเป็นว่าไม่มีไม่หนี
และยังไม่มีจ่าย แต่สุทธิทองเขาต้องใช้เงินหรือเปล่า ตอนนี้ยังไม่จ่าย

เรื่องเงินมานานแล้วไม่ใช่ของมันแต่เป็นของเจ้านึง
คือคือเจ้านั้นเขาไม่จ่ายเอแล้วก็หนูก็เลยเป็นหนี้มา
แล้วก็เขาเจ้านั้นเขาเลยบอกว่าเอาเอเอให้เอเลย

ตำรวจบอกว่ายังไม่ได้แจ้งข้อหาอะไรกับใครนะครับ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะนัดให้คู่กรณีทั้งสองฝ่ายเนี่ย
เจรจากลายเกลี่ยกันที่โรงพักก็แล้วกัน
ทั้งเรื่องทำร้ายร่างกายแล้วก็เรื่องการเป็นหนี้กัน
เอาเป็นว่าในส่วนของหนี้สินก็ให้สุธิธร
เอาหลักฐานการกู้ยืมเงินหรือว่าข้อความต่าง
เรื่องใครยืมใครโอนต่อใครหรือว่าใครด่าใครทำร้ายใครเนี่ย
ก็เอาหลักฐานไปเดี๋ยวนัดคุยกันที่โรงพักอีกทีหนึ่ง